คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาสำคัญเลยค่ะ
เรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ที่มันสูงเกินกว่าค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่
คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนจังหวัดไหนแล้วเจอปัญหาส่งข้อความมาคุยกันหน่อย
ภาคเหนือภาคอีสานนี่หนักเลยนะคะท้องฟ้ามันมีแต่แบบนี้พี่อุ๋ย
โอ้โหเป็นควันมันสาเหตุจากหลายปัจจัยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเผาป่าไฟป่าหรืออะไรแบบนี้
คือเมื่อก่อนเราเราเคยคิดว่าถ้าเราอยากได้อากาศดี
ต้องไปอยู่ภาคเหนือนะ โอ้โหตอนนี้ภาคเหนือหนักมาก คือคนเหนือบอกโอ้โหตอนนี้จะอยู่กันยังไงเนี่ย
แม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย ดูภาพค่ะคุณผู้ชมนี่เชียงราย อุ้ย
โอ้โห มองถนนแทบไม่เห็นควันแบบโอ้โห
ท้องฟ้าเหนือด่านพรมแดนแม่สาย ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
เช้าวันนี้มันเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โหหมอกควันจากไฟป่า
ควันจากการเผาผลผลิตทางการเกษตรมันลอยมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เขาก็เผาป่าอะไรกันเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ ท้องฟ้าเป็นสีแบบนี้ค่ะ
ชาวอำเภอแม่สายบอกว่านี่วันที่ห้าแล้วนะ
อากาศเป็นแบบนี้นะไม่ใช่วันแรกนะต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวของเราลองดูในแอปพลิเคชัน
สีม่วงเข้ม คือน่าเป็นห่วงจริงๆ แต่อันนี้คือสี่โมงเย็นใช่ไหมพี่อุ๋ย ครับ
ทีมข่าวของเราบอกว่าเอาจริงตอนเช้ามาถึงเที่ยงมันหนักกว่านี้อีก
นี่มันดีขึ้นแล้วนะ นี่ดีขึ้นแล้วแต่ยังม่วงเข้มอยู่ค่ะ
อันตรายต่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มผู้อ่อนไหวความเสี่ยงสูง
ควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้งค่ะ นี่เรา เปรียบเทียบให้ดูว่าจริงๆแล้วถ้าดีมันไม่ควรเกิน ห้า อื้อฮือนี่เห็นไหม
แล้วนี่ไปแปดร้อยกว่า มันคือม่วงเข้มอันตรายมากนะคะ
วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่สายแชร์รูปแชร์คลิปวิดีโอค่ะ พระอาทิตย์ท่ามกลางหมอกควันที่หนาจัดแบบนี้
คุณผู้ชมมองเห็นพระอาทิตย์ไหมคะแทบมองไม่เห็นค่ะ โอ้โหต้องขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะคะ
นี่เราเห็นเขาแชร์กันอยู่นะคะ เราก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าโอ้โหมันควันหนาขนาดนี้ ใช่ครับ
ส่วนคลิปวิดีโอค่ะก็แสดงให้เห็นว่านี่คือเหตุการณ์จริงไม่ได้ตกแต่งรูป
นี่คือเหตุการณ์จริงที่ชาวจังหวัดเชียงรายต้องเผชิญ โดยเฉพาะในอำเภอแม่สายหนักเลยนะคะ
เครื่องฟอกอากาศมันกรองได้ไม่หมดค่ะ นี่ห้องผ่าตัดนะคะนี่ห้องพักคนไข้นะคะ
เราจะอยู่กันยังไงแอดมินเพจเรียนหมอ
โพสต์รูปถ่ายในขณะที่เธอกับลูกชายอยู่ที่อำเภอแม่สายระบุว่าแค่ห้องกินข้าวหนึ่งห้อง

ใช่ค่ะขอความเมตตาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อยเถอะ
บ้านไหนไม่มีสตังค์จะซื้อเครื่องฟอกอากาศ

ก็ต้องทนสูดอากาศอย่างนี้ไปเหรอ
แล้วก็เธอได้โพสต์ภาพลูกชายใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเลือดกำเดา
ทีนี้ค่ะในสื่อออนไลน์คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
พูดถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าควรจะต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง
ก็ไปพูดถึงคนเผาป่าที่หวังผลเพียงเล็กน้อย
แต่ว่ามันส่งผลกระทบต่อผู้คน
เป็นแบบโอ้โหวงใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาหนักมากนะคะ

ทีมข่าวของเราก็ได้สอบถามเพิ่มเติมนะคะ
คุณแม่บอกว่าอ๋อภาพที่โพสต์เนี่ยตอนนี้

ใช่ค่ะแต่อย่างที่มิ้วบอกค่ะ
แล้วคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะหนีไปที่อื่น

วันนี้ที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สาย

ในพื้นที่สองร้อยกว่าคนเขารวมตัว กันเรียนเชิญนะครับ
เพื่อจัดกิจกรรมเรียกร้องให้แก้ไขไฟป่า

มีการรับบริจาคอุปกรณ์น้ำดื่ม
พร้อมทั้งยื่นหนังสือเรียกร้องต่อผู้ว่าราชการจังหวัด
ให้แก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
ผลักดันให้เป็นวาระของอาเซียน

ทีนี้ค่ะอยากจะให้กำหนดกรอบให้ภาคเอกชน
ไปส่งเสริมทำการเกษตรฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ลดการเผาเพราะตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนมาก

หนักที่สุดในรอบหลายปีเลยจริง
เมื่อเช้านี้เพิ่งไปหาคุณหมอมาเขาบอกว่า
อาจจะต้องแบบไอเรื้อรังไปอีกนาน

อาจจะแบบเป็นเดือนสองเดือนเลยค่ะ

เราก็จะเริ่มเห็นมีแอบเผาแอบอะไรแบบ
ใช่ไล่ยาสูบหรืออะไรพวกนี้เนอะ
แต่ช่วงหลังมันก็จะมีเริ่มห้ามเผา

เขาไม่มีมาตรการห้ามเผาเวลาลมมันพัดมาอะไร

แต่ไม่รู้ว่ามันจะตกเมื่อไหร่ค่ะ
เพราะที่แม่สายเชียงรายนี่ก็คือติดทางนั้นแล้วนะฮะ
มันถึงต้องเป็นวาระเร่งด่วนของของอาเซียนเลยด้วยซ้ำนะครับ

โดยธรรมชาติมันก็มีนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่นะฮะ
ปกติเราเจออย่างมากก็ถ้อยเสียใช่ไหม
การก่อสร้าง แต่นี่มันคือไฟป่า ค่ะ
ไฟป่าตามธรรมชาติมันก็มีแต่ว่าเผานี่เยอะ
ผู้ชมถามว่าตกลงเชียงรายกับเชียงใหม่

นี่เชียงใหม่นะฮะคือเชียงใหม่วันนี้เนี่ย
ติดอันดับเป็นเมืองท่องเที่ยว
ที่มีคุณภาพอากาศย่ำแย่อันดับหนึ่งของโลก
เป็นเมืองมลพิษทางอากาศย่ำแย่อันดับหนึ่งของโลก

โอ้โหความเดือดร้อนเนี่ยตอนนี้คือต้อง
ใส่หน้ากากอนามัยนี่ดูหลวงพ่อออกบินทบาทฮะ

หน้ากากที่เราใส่เพื่อป้องกันโควิด
ป้องกันแบบไอละอองน้ำลายน้ำมูกอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ

ทางผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็คือนายมณ์เทียนครูคำมี

พระสงฆ์สมเนรออกเดินบิณฑบาตตอนเช้านะครับ
คือถ้าท่านคิดว่าไม่ไหวจริง

ท่านงดรับบาทก็ได้นะฮะงดเดินบินทบาทก็ได้
นี่หลวงพ่อรูปนี้ท่านก็ไม่มีหน้ากากอะไรด้วยนะ
เป็นห่วงท่านแล้วท่านก็อายุเยอะอะไรอย่างนี้เนาะ

ในพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับที่เชียงใหม่นะครับ
จิสด้าเผยภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
พบจุดความร้อนหรือฮอตสปอร์ตจากไฟป่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาดูสิ
แดงเถือกเลย หนาแน่นเต็มไปหมดในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จุดทางฝั่งเมียนมาเจอ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดไฟป่านะฮะ
ทางฝั่งสปลาว เก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง จุด
ไฟป่าจากเพื่อนบ้านควันมันก็ลอยเข้ามาทางภาคเหนือของไทย
โดยเฉพาะทางแม่สายเชียงรายเนี่ยรับศึกหนักในตอนนี้เลยนะครับ
แม่ห้องศรกับพยาวนี่ก็เจอนะฮะ
ที่พยาวเนี่ยหมอกควันปกคลุมทั้งจังหวัดนะครับ
วัดค่าโดยรวมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่ะ
อาจจะน้อยกว่าเชียงรายกับเชียงใหม่แต่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ก็เกินห้าสิบเนี่ยไปเยอะเลย ค่ะ
ช่วงบ่ายก็เบาบางลงบ้างนะฮะแต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่
อีสานนี่ก็โดนนะครับ ทางภาคอีสานนะฮะ
เลยบึงกาฬหนองคายเผชิญกับค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานเช่นกันนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็คาดหวังไปนู่นเลยฮะหวังว่าจะมีพายุฤดูร้อนมีฝนตกเข้ามาบ้าง
เพื่อจะบรรเทานี่ก็ต้องเอาเครื่องพ่นน้ำฉีดน้ำเนี่ยมาพ่นน้ำกัน
คือทางฝั่งของอีสานเขาก็มีควันไฟที่ลอยมาจากทางฝั่งสปปลาว นี่ฮะ
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมทางลาวนะครับแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้ว
คาดว่าจะแผลลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้พื้นที่ภาคเหนืออาจไม่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในครั้งนี้นะครับ
ขณะที่กรมฝนหลวงและการบินการเกษตรการบินเกษตรนะครับ
ยังไม่สามารถขึ้นบินทำฝนหลวงเหนือน่านฟ้าทางภาคเหนือได้
เนื่องจากสภาพอากาศร้อนจัดไม่เอื้ออำนวยต่อการขึ้นบินปฏิบัติการนะครับ
แล้วยังไม่สามารถบินข้ามน่านฟ้ารอยต่ออำเภอแม่สาย
นี่นะฮะคำถามนะฮะที่ว่าทำไมกลุ่มควันที่ปกคลุมในอำเภอแม่สาย
ถึงทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีเหลืองถึงส้ม
ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าลักษณะของกลุ่มควัน
คล้ายควันที่มาจากการเผาไหม้เศษวัสดุทางการเกษตร
ซึ่งตรงกับข้อมูลของชาวบ้านในพื้นที่
ที่เชื่อว่ามาจากการเผาไหม้และไฟป่า
ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนก็ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้
มากกว่าการหาหน้ากากป้องกันฝุ่นละอองมาสวมใส่
แต่ก็ไม่ได้มีกำลังกันทุกครัวเรือน และทุกคน ใช่ค่ะ
คือถ้าไม่นับทางฝั่งของเพื่อนบ้านฮะ
ทางฝั่งของไทยเราเองก็มีเผานะ
แล้วก็มีความเชื่อว่าเผาไปแล้วเดี๋ยวพอฝนตกน้ำมา

มีผักหวานมีเห็ดเพาะอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าความจริงสามารถไปเพาะไปปลูกได้แล้วนะฮะ
ไม่ต้องไปเผาป่าเพื่อให้มันขึ้นก็ได้นะฮะ